หลายมาตรการนะครับในการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้า
ใช่ค่ะโครงการภาครัฐก็ว่ากันไปมาดูเรื่องของการไปพึ่งพาโรงรับจำนำไหม
ก็คือต้องบอกว่าหลายคนมีความจำเป็นนะมีความจำเป็นที่จะต้องพึ่งพาโรงรับจำนำจริง
สินอะไรที่มีก็เอาลองไปฝากเขาดูไปจำเขาไว้ดูนะเอาเงินมาหมุนเวียนไปก่อน
ช่วงนี้บางคนอาจจะได้รับความเดือดร้อนนะคะแต่ก็มีข่าวดีคุณผู้ชม
เพราะว่าทางโรงรับจำนำเนี่ยนะคะเขาก็มีการปรับลดดอกเบี้ยแล้วก็มีโครงการดีให้ด้วย
เดี๋ยวไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กันค่ะ
สำหรับคนที่ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเนี่ยนะคะคุณผู้ชมตอนนี้ค่ะ
ทางสถานธนานุเคราะห์หรือโรงรับจำนำของรัฐมีโครงการปรับลดอัตราดอกเบี้ยแล้วก็งดเก็บดอกเบี้ยด้วย ครับ
ฟังเรื่องแรกก่อนเลยโปรที่หนึ่งโปรลดดอกเบี้ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ

ใช่แล้วสำหรับคนที่มาใช้โรงรับจำนำเป็นประจำแล้วก็ถือบัตรคนจนมาตั้งแต่เดือนสิงหาคมถึงกันยายน
ก็ใช้บริการได้แต่ว่าวงเงินที่จำนำเนี่ยต้องไม่เกิน ห้าพัน บาทนะคะ
สามารถใช้สิทธิ์หนึ่งคนต่อหนึ่งสิทธิ์ก็คือต่อหนึ่งรอบตัวจำนำเท่านั้น
ส่วนอีกโปรหนึ่งนะบอกแบบนี้แล้วกัน
ก็เป็นการงดจ่ายดอกเบี้ยหนึ่งเดือนนะครับสำหรับคนที่มาส่งดอกเบี้ยส่งเงินต้นหรือเพิ่มเงินต้นนะครับ
เขาเนี่ยจะลดการจ่ายดอกเบี้ยให้ก็คือไม่ต้องจ่ายเลยดอกเบี้ยแบบเต็มยาวเนี่ยหนึ่งเดือน
วงเงินเนี่ยก็คือไม่เกิน ห้าพัน บาทเช่นกันจำกัดสิทธิ์นะหนึ่งคนต่อหนึ่งสิทธิ์เท่านั้นนะครับ
ก็เป็นเงื่อนไขแล้วก็รายละเอียดในการออกโปรโมชั่นดีมาแบ่งเบาภาระของผู้ที่ใช้บัตรด้วยแล้วก็มีความจำเป็นต้องไปจำนำนะคะ
ครับ มาพูดถึงเรื่องของวัคซีนกันบ้างดีกว่านะครับผมว่าหลายๆคนเนี่ยก็ได้รับวัคซีนกันบ้างแล้วสำหรับเข็มที่หนึ่งนะครับ
เฉพาะอย่างยิ่งหลายคนเนี่ยเขาก็เลือกที่จะไปฉีดวัคซีนเข็มแรกที่สถานีกลางบางซื่อ

ทีนี้คำถามเกิดเข็มที่สองจะต้องไปที่สถานีกลางบางซื่อหรือ
ตอนนี้บางจังหวัดก็ไม่มีการให้เดินทางเข้าออก
เพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้เนี่ยไม่จำเป็นแล้วนะครับใครที่จะฉีดเข็มที่สองเนี่ยก็ไปยังโรงพยาบาลใกล้บ้านท่านได้เลยนะครับ
ล่าสุดนะครับทางนายแพทย์สุระวิเศษศักดิ์รองประหลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ท่านกล่าวว่าที่ศูนย์วัคซีนนะครับที่เป็นการฉีดวัคซีนกลางบางซื่อเนี่ยนะครับทำการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า
ให้แก่คนจากกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ต่างจังหวัดทำมาตั้งแต่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมจนถึงปัจจุบันเนี่ย
ก็ฉีดไปแล้วเนี่ยประมาณสัก หนึ่งจุดสอง ล้านโดสได้นะครับ
สำหรับคนที่ได้รับวัคซีนเข็มแรกไปแล้วนะครับ
เข็มที่สองเนี่ยจะมีกำหนดฉีดปลายเดือนสิงหาคมถึงกันยายนนี้
ทางกระทรวงครับเห็นชอบว่าให้ประชาชนที่ฉีดเข็มแรกไปแล้วสามารถฉีดเข็มสองได้ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านท่านนะครับ
ที่ทำแบบนี้ก็เพราะว่าจะได้ลดจำนวนคนที่จะเดินทางเข้ามาในกรุงเทพอะค่ะ
เป็นการทำให้ผู้ฉีดวัคซีนรายใหม่และรายเก่าไม่ปะปนกันแล้วก็ง่ายต่อการจัดการด้วยค่ะ
โดยคนที่จะไปขอฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลใกล้บ้านนี่นะคะก็ต้องมาฉีดตามนัดหมายแล้วก็จะต้องมารับฉีดวัคซีนเข็มที่สอง
ที่โรงพยาบาลที่แจ้งความจำนงเอาไว้ตามวันเวลาที่ได้กำหนดเอาไว้ตั้งแต่แรกนะคะ
การฉีดเข็มที่สองเนี่ยจะต้องเฉพาะโรงพยาบาลหรือเปล่าอันนี้ไม่จำเป็นขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเขาครอบคลุมไปถึงโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลด้วยนะก็คือในพื้นที่ห่างไกลอะ ก็สามารถ ฉีดได้ เรียกว่าร พสต.
ใช่แล้วค่ะ ก็เป็นการอำนวยความสะดวกเนาะค่ะให้กับคนที่ต้องเดินทางเมื่อก่อนเนี่ยคือเดินทางอาจจะสะดวกกว่านี้หน่อย
อีกอย่างหนึ่งก็คือการกระจายวัคซีนไปแต่ละท้องที่
มันเป็นประโยชน์เพราะว่าที่สถานีกลางบางซื่อเราเห็นภาพหลายครั้งว่าคนเยอะ

แต่ก่อนจะพักอยากให้ดูอยากให้ดูคลิปคลิปนี้ก่อนครับ คุยกับกูมองหน้าดิ มองมองเออมึงจะหลบ บ้า นี่ เจ้าหน้าที่พูดดีแล้วนะนี่น้อง ท้าทายสุดๆแบบนี้เกิดอะไรทำไมเก๋าได้ขนาดนี้ช่วงหน้ากลับมาตามต่อ
แบบชัดใน คู่กัดสะบัดข่าว คุณผู้ชมครับกลับมาในเบรกนี้
ยังสามารถส่งข้อความมาทักทายกันได้เหมือนเดิมนะ
ย้ำตรงนี้รายการเราเนี่ยเป็นรายการสดนะครับ

ส่งมาเราก็อ่านกันสดตรงนี้เลยละกันนะคะ
ก็ทักทายแฟนรายการที่ชมกันอยู่เป็นประจำด้วยนะคะ
แต่ว่านอกจากเราจะทักทายพูดคุยกันแล้วเนี่ย

อย่างเรื่องของรถบนท้องถนนมีทุกวันแหละ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุบัติเหตุนะคะ

อย่างกรณีนี้ค่ะมอเตอร์ไซคันหนึ่งขี่รถมา
เจอคุณตำรวจทันใดนั้นเนี่ย
ก็คงเหมือนกับว่าเขากำลังเบรกอะค่ะ
แต่มันเหมือนเสียหลักเสียจังหวะทำให้เขาล้มลงไป

แล้วงานนี้ตกลงว่าคุณตำรวจมีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้ล้มหรือเปล่า

มาแล้วเขาก็เกิดอุบัติเหตุเขาก็เลยถ่ายคลิปเนี้ย
ระหว่างที่กำลังยืนจะว่าพูดคุยมันก็เบาไป
ยืนโต้เถียงนี่แหละกับคุณตำรวจจราจรสอนอลุมพินี
แล้วผ่านหน้าโรงพยาบาลตำรวจ
อยู่ตำรวจนายเนี่ยค่ะก็เหมือนกับยื่นมือมา
เหมือนกับว่าผลักรถเขาจนล้ม
โดยที่ไม่ได้รู้สาเหตุว่าทำไมผลัก
นะคะทำให้เขาล้มลงไปได้รับบาดเจ็บ
พอลุกขึ้นมาได้เนี่ยก็โชว์แผลให้ดูแล้วก็ทวงถามความรับผิดชอบ

ค่ะส่วนที่เราเห็นตำรวจก็คือเขาก็มีท่าทีนิ่งเหมือนปฏิบัติหน้าที่ต่อไปนะคะ
ทีมงานคู่กัดสะบัดข่าวของเรานะครับไปตรวจสอบเรื่องนี้กับทางพันตำรวจโทชัยวัฒน์พริ้งสกุลนะครับ
ท่านเป็นสารวัตรจราจรสนลุมพินีซึ่งจากการสอบถามตำรวจในคลิปเนี่ยก็ได้รับการยืนยันว่า
เขาไม่ได้ผลักชายคนนี้ที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาด้วยความ
เร็วนะคือต้องบอกว่าความเร็วก็เพราะว่าในคลิปเขาก็ยอมรับเองอะ
ขับมาประมาณร้อยร้อยยี่สิบอะ ก็ถือว่าเร็วนะสำหรับมอเตอร์ไซค์อะ
อะ อย่างนี้ละกันคือตำรวจก็บอกว่าเมื่อเห็นลักษณะของการ ขับรถมาเร็วเนี่ย
ผมเห็นแล้วเนี่ยคือคุณตำรวจเขาเห็นแล้วเขาเหมือนมาโบกมือโบกมือ
เหมือนอาจจะเรียกตรวจอะไรสักอย่างแหละไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เหมือนกับว่าทำสัญญาณเพื่อให้หยุดรถ
ค่ะ ทีนี้รถเสียหลักล้มลงไปแบบเนี้ยครับ พื้นถนนจะลื่นด้วยไหมคะ
น่าจะฝนตกแล้วก็น่าจะเพิ่งหยุดด้วยครับคุณชิสา นะคะส่วนเรื่องของการช่วยเหลือนั้นทาง
ผู้ให้ข้อมูลก็บอกว่าตอนนี้มีเจ้าหน้าที่ในจุดเกิดเหตุเข้ามาถามอาการ
แล้วบอกเดี๋ยวจะช่วยเหลือแต่ผู้ชายคนนี้ก็ไม่รับคำช่วยเหลือนะ
ทีนี้ก็คงต้องไปดูหลักฐานอื่นไหมว่าตกลงเนี่ยตำรวจได้มาตบเขาจริงไหม
นะถูกไหมคะเพราะว่าเรามีข้อมูลเท่านี้เราก็ยังไม่สามารถที่จะฟันทงได้นะคะ
ตำรวจก็ทำหน้าที่ของเขาคนขับรถเขาก็ยอมรับว่าเขาขับมาเร็ว
แต่ว่าคุณตำรวจจะไปแตะตัวจะไปโดนตัวคนขี่มอเตอร์ไซค์ล้มจริงหรือเปล่า
อันนี้ก็อาจจะต้องรอดูหลักฐาน ที่ดีที่สุด
ก็คือไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะ

โอ้เป็นคลิปที่หลายคนเข้าไปดู
ไปดูถึงชายวัยรุ่นคนนี้ทำไมถึงได้สดขนาดนี้
โอ้โห โอ้โหเรียกได้ว่า
ด่าทอคุณตำรวจแบบไม่ยั้ง

เจ้าหน้าที่พูดดีแล้วนะนี่น้อง ถอดเสื้อมาต่อยกูตบดาว โอเคได้ได้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้น้องเดี๋ยว

คือถ้าให้ฟังแค่นี้คือจะถามกลับมาว่าน้องเมาไหมอะ

สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนก็คืออารมณ์ร้อนแล้วแหละ

เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับคลิปนี้ทางตำรวจเขาบันทึกเอาไว้นะครับ
ขณะที่ร้อยตำรวจเอกอาภากรโสภารองสารวัตรป้องกันปราบปราม
สพกุขันจังหวัดศรีสะเกดเนี่ยจับกลุ่มชายวัยรุ่นคนนี้
อายุสิบแปดปีนะที่จับมาเนี่ยเพราะว่าขี่รถมอเตอร์ไซค์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
อะก็พาตัวมาสอบสวนที่โรงพักผู้ชายวัยรุ่นคนนี้โอ้ตอนแรกไม่ให้ความร่วมมือใดๆทั้งสิ้น
ซ้ำยังแสดงพฤติกรรมแบบนี้พูดจาท้าทายแบบนี้บางช่วงบางตอนด่าตำรวจด้วย
อืมเนี่ยต้องพาไปสงบสติอารมณ์ในห้องขังแบบนี้นะครับ
ค่ะแต่ว่าน้องก็ยังไม่ยอมหยุดนะคะขู่จะตะบันหน้าตำรวจคว่างปลาของใส่อีก

ค่ะ มึงอะถ่ายคลิปแบบมึงจะเอากูวะ ตอดเสื้อเลย กูได้
หมดอะพวกมึงอะ นี่ สุดยอด ครับตะวันหน้าเลย
แสบไหมแสบแสบ แสบแน่ๆ

ไม่มีคำบรรยาย ไม่รู้ว่าดูจากคลิปเอาละกันคุณผู้ชม
สุดท้ายนะตำรวจอีกนายหนึ่งก็ต้องใช้วิธีการโทรศัพท์ไปตามครูของผู้ชายคนนี้มาที่โรงพัก
บอกให้มาช่วยอบรมไกลเกลี่ยให้หน่อย
จนที่สุดวัยรุ่นรายนี้สงบปากสงบคำขึ้นนะคุณชนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่เก้าสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
จากนั้นครับคุณตำรวจเนี่ยก็ส่งฟ้องชายวัยรุ่นเนี่ยสามข้อหาเลยนะ
อย่างแรกหมินประมาทเจ้าพนักงาน
อย่างที่สองไม่ยอมเปิดเผยชื่อที่อยู่เพื่อการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมาย
และสามไม่แสดงบัตรประจำตัวประชาชน

โอ้โหสารสั่งเลยครับสั่งลงโทษจำคุกสองปีปรับ สองพันห้าร้อย บาท
แต่ให้รอลงอายาโทษจำคุกเอาไว้หนึ่งปีก็คือไม่ได้จำคุกนะ

แต่ก็ต้องมีคดีติดตัวก็คือมีประวัติไว้แล้ว
โอ้โห ทางด้านร้อยตำรวจเอกอาภากรโสภารองสารวัตรปราบปรามสภ.ขู่ขันเนี่ยบอกว่า
วันนั้นได้จับกลุ่มวัยรุ่นคนนี้ที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน

สองคือดัดแปลงสภาพรถด้วย

อุปกรณ์ส่วนควบไม่ครบอีกก็คือรถมันไม่สมบูรณ์นะคะ

สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับประชาชนนะคะ

แล้วแต่งซิ่งก็ไม่ได้ไงมันก็ผิดกฎหมาย
ซึ่งตำรวจบอกว่าทำตามคำสั่งคอสชที่ ยี่สิบสองทับสองพันห้า
ก็เลยจับกลุ่มดำเนินคดีไป
อะแต่ระหว่างควบคุมมาสอบสวนเนี่ย
ผู้ต้องหาไม่ได้ให้ความร่วมมือไง
ใช้วาจาไม่เหมาะสมด้วย
คือตำรวจเองเขาก็บอกว่าเขาใช้ความอดทนมากนะ

ทำไมต้องให้พูดอะ ไม่ให้ความร่วมมือแต่อย่างใด
ได้แต่กับเสียงด่าทอมานะครับ
เสียงด่าพูดจาไม่ดีกับเจ้าหน้าที่

ก็ เจ้าที่สายตรวจก็ได้ ได้วิทยุเรียกเขามาให้ มาพูดคุยกับน้อง นะครับ
ผมมาถึงผมก็ได้พูดจากับน้องดี
ว่าน้อง ทำไมไม่ให้ความร่วมมือ
กับเจ้าหน้าที่เขาเรื่องจะได้จบไป
แต่แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาก็คือ

ก็คือผอวิทยาลัยแห่งหนึ่งในอำเภอขุขันเนี่ย

เนี่ยฮะพามาขอเข้ามาขอโทษกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ที่นายเอเนี่ยไปแสดงพฤติกรรมที่มันไม่เหมาะสมตามคลิปที่ได้แชร์กันบนโลกโซเชียล
ที่เกิดขึ้นแบบนั้นเล่าให้ฟังว่าคือตัวนายเอเนี่ยขับรถจักรยานยนต์มา
จะไปส่งใบงานที่โรงเรียน ก็รีบไปส่งงานแต่ว่ามาโดนตำรวจเรียกก่อน
ก็คือจะไปตัดผมด้วยแต่มาเจอคุณตำรวจจับซะก่อน
รถของตัวเองก็ยอมรับว่าแต่งจริงไม่ติดป้ายทะเบียนจริง
และด้วยอารมณ์โมโหประกอบกับตัวเขาเนี่ยบอกตรงไม่มีตังค์เสียค่าปรับหรอก
ก็เลยแสดงพฤติกรรมแบบนั้นออกไปตอนนี้ก็มาขอโทษคุณตำรวจแล้วนะครับ
คุณตำรวจเองก็เหมือนกับเหมือนเตือนเพื่อนตำรวจด้วยกัน
ว่าถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ต้องอดทนอดกลั้นมาก
แค่เราดูข่าวเรายังรู้สึกได้ว่ามันต้องอดทนขนาดไหนเลยนะคะ
ก็เป็นภารกิจหนักที่คุณตำรวจต้องเผชิญนะคะ

ผู้หญิงคนนึงเธอคิดว่าสามีปันใจให้คนอื่น

อุ้มลูกสามขวบเนี่ยจะไปกระโดดสะพานฆ่าตัวตายคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่ไปถึงเกลี้ยกล่อมกันอยู่นาน
จนกระทั่งต้องเข้าชาร์จตัวไปดูเหตุการณ์นี้กันเลยค่ะ

จริง นี่ดู อีกทีนะดูอีกทีโอ้โห คือเนี่ย
ดูดีคุณผู้ชมผู้ชายเสื้อดำเขาก็เล็งอยู่นานนะ
จังหวะนั้นเราวิ่งมาโอบเด็กไว้ก่อนเลยนะคะ
ใช่แล้วคนที่เหลือก็มาจับตัวผู้หญิงคนนี้เอาไว้
อุ้มเข้ามาข้างในเรียบร้อยค่ะ

ผู้หญิงคนนี้คือใครชื่อนางสาวหงค่ะอายุสี่สิบสามปีอุ้มลูกอายุสามขวบเท่านั้นเอง
ไปยืนเกาะอยู่นอกราวสะพานนนทบุรีหรือหลายคนรู้จักว่าสะพานนวลชวีอะค่ะ
ก็กะจะกระโดดลงแม่น้ำเจ้าพระยาเลยค่ะเพราะว่าก็มีความเครียดส่วนตัว
คือก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่จะเข้าช่วยเหลือเนี่ยนางสาวหงและลูกก็ร้องไห้กันละงมแล้วฮะ
มีท่าทางแบบว่า คือตัวผู้หญิงนางสาวหงจะกระโดดแล้ว

เจ้าหน้าที่ต้องนำเรือและอุปกรณ์กู้ภัยทางน้ำ

และพยายามติดต่อสามีของนางสาวหงให้มาช่วยเจรจาหน่อย
ต่อมาทางพันธุ์ตำรวจโทราชันแก้วคูนอก
สารวัตรกองกำกับการต่อต้านการก่อการร้าย
นำกำลังกลับจากปฏิบัติภารกิจที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
สั่งให้นำกำลังมาสนับสนุนช่วยเหลือจุดนี้
จนกระทั่งมีการบุกชาร์จช่วยเหลือนางสาวหงไว้สำเร็จนี่แหละค่ะ

นั่นน่ะสิจริงหรือเปล่าที่นอกใจอะ
นายประสิทธิ์อายุสี่สิบสามปีสามีของนางสาวหงเนี่ยบอกว่า
เหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเพราะนางสาวหงคิดว่าตัวเขา
หมดรักและแอบไปคบกับผู้หญิงอื่น
ซึ่งตัวเขาเขาบอกว่าเคลียร์กันไปหลายครั้งแล้วว่าไม่มี
ตัวเขายังบอกว่ารักเธอนางสาวหงเหมือนเดิม
นี่ไงมีกอดโอ้โห ค่ะ แต่ภรรยาไม่เชื่อครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวสามีเขาขอบคุณนะขอบคุณทุกคนจริงที่มาช่วยเหลือ
ทั้งลูกแล้วก็ภรรยาของเขาเอาไว้ในเหตุการณ์นี้ครับ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมโอ้โหเราเห็นแล้วก็ใจหายไปด้วยนะคะ
ผมว่าหลายอย่างนะประกอบกับสถานการณ์ในช่วงนี้
มันอะไรอะไรมันก็เครียดอะใช่ค่ะใช่ไหมมันทำให้เครียดแล้วบางทีก็โมโหด้วย
เพราะฉะนั้นวิธีการที่จะช่วยได้ก็คือผ่อนคลายตัวเองพยายามอย่าไปคิดอะไรมากนะครับ
แล้วก็ถ้าเป็นปัญหาในครอบครัวคุยกันเยอะสื่อสารกันมาก
บางทีก็ต้องบอกตรงว่าตอนนี้เราไม่พอใจคุณเรื่องนี้นะ
มาเคลียร์กันจะดีกว่านะคะ
ช่วงนี้นะครับบอกเลยว่าเรื่องของการออกกำลังกายเนี่ยมัน
มันแทบจะหาที่ที่ออกกำลังกายมันลำบาก
มันไม่เหมือนไปฟิตเน็ตหรือว่าไปสนามออกกำลังกายข้างนอกถูกไหม

ออกกำลังกายที่บ้านบางคนชอบมากเลยแหมต่อยกระสอบทราย

เพราะฉะนั้นนะครับในเมื่อไปยิมไม่ได้ก็จับเมียมาเป็นกระสอบซ้ายซะ

มา มา ฮะมันเขี้ยวเตะนักใช่ไหมโอ้ โห แน่น แน่น จริงๆเอาสิ อ่ารอบที่ หนึ่งเดี๋ยว จำไว้เดี๋ยว ก่อนเดี๋ยวก่อน
แน่นจริงขออีกสักที โอ้สองรอบสองรอบแล้วนะ เอาเลยเอาเลย อีกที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
ไปเลย โอ้ยตายแล้วอะ ดูขำๆนะ
ไปทำจริงนะสองคนนี้เขาก็รัก
หยอกล้อกันแหมคู่สามีภรรยา
คงรักแหละอยากแตะเนื้อต้อง
ตัวนิดหน่อยไงแต่ว่าดูแล้วก็
ไม่ได้เตะจริงเพราะถ้าเตะจริง

กันในบ้านคุณชนะค่ะ

ถ้าสดชื่น โอ้ยดีดีดีดี

ดูหน่อย จ๋า

นะเนี่ย

เหรอ เอง ตัว แซลมอนน่ะแซลมอนน่ะ กินสดไหม แซลมอนน่ะ อ้าว

พลาดเลย แซ่บ

เลย

สำอางน่ะ อย่าปฏิเสธ

มีหน้ามีตาว่ามีแฟนสวย อันนี้จะไม่หยัง แล้วแม่จะ

เอ้าทำไมอะ เงินลูกอยู่ที่มัน เงินลูกอยู่ที่มัน
อยากซื้ออะไรไปซื้อสิ เอ้าทำไมล่ะ
เงินฉันอยู่ที่เธอหมดแล้ว อ้าว
ให้เธอซื้อให้ไม่ได้เลยเหรอไอ้ที่เธอ

ไม่ไม่มีเหรอคะมีแต่ไม่บอกหรอก

ตามธรรมชาติแต่การที่เขาจะต้องแต่งเติมอะไรลงไปบ้างกับเครื่องสำอางเนี่ย
มันเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับเขา
ถูกต้องเสริมบุคลิกภาพสวยแล้วก็สวยขึ้นไปอีก
ตรงไหนที่เราไม่มั่นใจเราก็เติมนิดเติมหน่อย
ตัวเราเนี่ยถ้าผู้หญิงมาถามว่าเออฉันไม่แต่งหน้าเป็นไงสวยไหม

ตอบไปเถอะครับว่าสวย ตอบไปเลยครับ

งั้นคุณคุณไม่สวยแน่นอนไม่งั้นชีวิตคุณจะไม่สวยเลยล่ะครับ

คือแปลว่าต่อให้ความจริงเป็นยังไงคำตอบเดียวคือสวย

ผมไม่ได้พูดนะ ที่คุณพูดเอง
ฉันทำความเข้าใจสิ่งที่คุณอธิบายอยู่ไง
แต่ผมอยากจะบอกว่าผู้หญิงเขามีความสวยหมดทุกคน

สวยจ้ะสวยสวยนะจ๊ะ
อันนี้ทำให้รอดมาทุกราย
ไปดูเรื่องของความ

เราอ่านคำว่าลักที่สะกดด้วยลอลิงจริงจริง ลอลิงไม่หันอากาศกอไก่ลักซึ่งหมายถึง
ลักขโมยนี่แหละค่ะ ลักจนเกลี้ยงกระเป๋าเลยครับนี่คือลักแท้ครับ โอ้โห ลักแท้ลักที่อะไรคะ ลักที่เงินนี่แหละครับควักออกมาทีละใบสองใบเกลี้ยงเลยครับ โอ้ใบแดงใบเขียวใบ
คุณยายค่ะ โอ้ไอ้เราก็นึกว่านั่งข้างมีอาการเหมือนเป็นมิตร
เออแต่ที่ท้ายก็เป็นมิตรจริง

โอ้โหทีละใบสองใบเป็นค่าขนม

ได้คลิปปุ๊บก็เอาไปคืนท่าน นะสนุกสนานกันไปมีกิจกรรมในครอบครัวกันนิดนึง
ช่วงนี้มันแบบว่าเครียดกันไง ค่ะ ครับ อะไปดูเด็กคนหนึ่งอายุแค่สิบขวบ
แต่โอ้โหต้องบอกว่าเป็นเด็กที่น่าชื่นชมจริงสิบขวบนะครับ
แต่เขาคิดจะขายมันหมดทุกอย่างเพื่ออะไรช่วยเหลือครอบครัวขายเก่ง
เด็กคนนี้สิบขวบไลฟ์สดเป็นแล้วอะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาขายน้ำกันนะครับ นี่นะครับ ชาเย็นนมสดนะครับ ขวดละสิบบาท
ถนน๓๐ครับ
ไลฟ์สดอีกรอบครับเมื่อกี้แบตหมด เราจะมาขายปลากัดเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับปลากัดที่เราจะมาขายนะครับ นี่นะครับราคานะครับ ตัวนี้สี่สิบครับ นี่ก็สี่สิบครับ ตัวนั้นสามสิบครับ อ้าว เป็นไงขายหมดอันนี้ขายไข่ด้วยโอ้โฮ

เมื่อกี้ตอนแรกในต้นคลิปขายชานม ขายปลากัด สักพักขายไข่ต้มเหรอ ใช่ค่ะ เออ

ชายคนนี้เก่งจริงครับคุณชิสาค่ะเด็กคนนี้ชื่อว่าเด็กชายชวิตใหม่เอี่ยม
อายุสิบขวบเองเรียกสั้นก็ได้น้องเขามีชื่อเล่นน้องจิ๊กซอ น้องจิ๊กซอค่ะ
อย่างที่เห็นนะครับน้องช่วยเหลืองานที่ร้านเนี่ยทุกอย่าง
น้องเรียนที่ไหนชั้นอะไรคะเนี่ย
น้องจิ๊กซอบอกว่าเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับที่โรงเรียนบ้านจอมบึงวาปีอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี

ด้วยความที่ชอบช่วยเหลืองานบ้านและครอบครัวก็มีร้านอาหารนะฮะ
เขาเนี่ยก็เลยช่วยครอบครัวมาตั้งแต่เด็กแล้วก็เริ่มขายของจริงเอาจริงนะขายแต่ตอนหกขวบ
ก็เห็นเรื่องของการค้าขายเป็นเรื่องปกติในชีวิตจำวัน
อะขายของตอนหกขวบแล้วเริ่มไลฟ์สดขายตอนอายุสักแปดขวบ

เขาบอกว่าเป็นการหารายได้เก็บเงินเอาไว้เป็นทุนการศึกษา
เขาเนี่ยนะหารายได้ประมาณสัปดาห์ละพันเฮ้ยก็ถือว่าเยอะแล้วนะ

เออแล้วเขาก็นำเงินไปฝากในบัญชีเอาไว้
ถามว่าโตขึ้นน้องอยากเป็นพ่อค้าหรือเปล่าลูกเปล่า
น้องบอกอยากจะเป็นนักฟุตบอลอยากอยู่ทีมราชบุรีมิตรผลด้วยคุณชนะ
เอ้านั่นทีมใหญ่นะเล่นอยู่ในศึกไทยลีก
ลีกสูงสุดของประเทศไทยกับลีกฟุตบอลอาชีพ
เอาเป็นไปได้นะนี่อาจจะเป็นเมซี่เมซี่เมืองไทยในอนาคต

อ้าว ด้านคุณแม่ครับนางสาวจริยาซึ่งมีอาชีพเป็นผู้ช่วยพยาบาลนะ
คุณแม่ของน้องจิ๊กซอเนี่ยเล่าว่าน้องจิ๊กซอเป็นลูกคนโต
ก็คือมีน้องชายอีกหนึ่งคนนะอุปนิสัยของน้องจิ๊กซอเนี่ย
ชอบช่วยเหลืองานบ้านทุกอย่างตอนสี่ขวบอ่า เป็นไงเป็นไง
สี่ขวบเริ่มทำข้าวกินเองแล้ว โอ้โหสี่ขวบนี่นะ
ข้าวเป็นทำกับข้าวได้ แล้วก็ชอบช่วยงานที่ร้านก็คือ
เสิร์ฟทั้งส่งอาหารได้หมด แล้วก็สร้างรายได้ด้วยตัวเอง ค่ะ
ตั้งแต่ตอนหกขวบแปดขวบอย่างที่บอกไลฟ์สดขายประกัดข้าวโพด
นมสด โอ้โหขยันมากมากพ่อคุณ สุดยอดจริงนี่ขายข้าวโพดเห็น
เรียกว่าไม่ขอตังค์พ่อแม่เลยนะ เนี่ยฮะก็คืออาจจะมีรบกวนบ้าง
แต่ก็จะน้อยที่สุดและเป็นไปได้ก็พยายามหาเงินเองครับ
เพื่อไม่ให้คุณพ่อคุณแม่นั้นลำบากครับ โอ้โหชื่นชมจริงเนี่ยคุณผู้ชม
มีความขยันมีความตั้งใจนะคะแล้วก็ใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์
มือถือไม่ได้เอาไว้เล่นเกมอย่างเดียวนะ
ไลฟ์เนี่ยก็ไม่ได้เป็นไลฟ์อะไรไร้สาระถูกไหม
มาหากินอันนี้ชื่นชมมากเลยคุณชนะ
เรายังไม่ได้อย่างน้องเขาเลย ลองถามสิว่าผมสิบขวบทำอะไร
ฉันไม่อยากรู้เพราะดิฉันรู้อยู่แล้วว่ามันไม่ได้คำตอบที่ดีแน่ก็เลยข้ามไป
ไม่อยากจะไปถามอดีตของคุณคุณโตมาได้ขนาดนี้ก็ดีแล้วนะคะ
เรื่องนี้ไปไปดูเรื่องเรื่องรีวิวของคุณพยาบาลบ้างไหมคุณชนะ
ขอบคุณครับคุณชิสา เป็นยังไง คุณพยาบาลเขาก็รีวิวเหมือนกัน
รีวิวการปฏิบัติหน้าที่ไปเยี่ยมผู้ป่วยโควิดที่กักตัวอยู่นอกสถานที่อืม
โอ้โหงานพยาบาลแทบจะไม่ใช่พยาบาลแล้วค่ะ
เพิ่นตอบให้อยู่เพิ่นบ่ย้านเจ้าอ้ายมั้งสองทางนี้สิไปไสเนี่ยเอา
เจ้าก็มากักตัวไกลโพดพ่อใหญ่เอามาได้คำตอบแล้วไปอ้าย
ปรากฏว่าไปไสบัดนี้ เอาเจ้าสิพาข้อยไปไส เลี้ยวขวาไป
เอาบัดนี้เข้าป่าเข้าดงไปอีก เอ้า บ่ได้แตกต่างจากป่าอ้อยหว่างหั้นเลยค่ะ
เอาเข้าไปอ้ายสู้ไป เฮาสู้เด้อ คนไข้อยู่ข้างหลัง
มีคนท้องแล้วค่ะ ตกหลุมจังว่าจังว่าอย่าคลอดก่อนเด้อ

ภารกิจมิชชั่นนี้ทำไมใหญ่หลวงยิ่งนัก
จะยากลำบากขนาดไหนก็ไปให้ถึง
ภารกิจนี้อย่างแรกที่พบเจอคืออะไรคุณชิสา

นี่คือยืนขวางถนนอยู่
คือเราเห็นว่ามันยืนลงทางข้างทางจริงแต่มันมีเชือกไง

จะไปก็เออเดี๋ยวมันไปเกี่ยวล้อหรือเปล่าอุบัติเหตุอีก

ถามค่ะถามชาวบ้านที่อยู่แถวนั้น
ตกใจมาเออ

เอาเท่าไหนก็เท่านั้นขับไปต่อ
รถก็คันใหญ่คนไข้ข้างหลังก็มี

ฟังภาษาอีสานเข้าใจว่าจะขำไปด้วย
คือหลักน่าเห็นใจตรงที่ว่าหลงทาง
เพราะเขาไม่คุ้นเคยหรอกครับเส้นทางแบบนี้ครับ
น่ะสิแล้วดูเส้นทางลำบากจริงนะ
คุณน้ำฝนสุวรรณเป็นบุคลากรทางการแพทย์ที่มหาสารคาม
บอกว่าเนี่ยเป็นภารกิจที่ต้องไปตรวจเยี่ยมผู้ป่วยโควิด
ที่รักษาตัวอยู่ที่บ้านคุณ
เอางี้ทางคุณพยาบาลเนี่ยนะฮะที่เขาถ่ายคลิปไว้เนี่ย
เขาบอกว่าให้ดูการทำงานแล้วเธอก็ไม่ได้ย่อท้อนะ
สุดท้ายก็ไปเจอคนไข้จนได้
โอ้โหปรบมือชื่นชมเลยจริงนะคะ
คนไข้เขารออยู่อะพอไปเจอปุ๊บ

ก็อยู่ที่นั่นประมาณสักสองสามอาทิตย์ได้มั้งเพราะหาทางออกไม่เจอ

กลับมา กลับมาได้ นี่แหละภารกิจของพยาบาลของเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์นะคะ
ไปดูเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นบนรถประจำทางคุณผู้ชม
เป็นภาพที่น้องกระเป๋ารถเมย์เนี่ยนะคะเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้จากมือถือ
ถ่ายคุณลุงคนหนึ่งที่เป็นผู้โดยสารนะคะไม่ยอมใส่หน้ากากอนามัย

เหรอคะ ลุงปิดจมูกได้ไหมคะปิดขึ้นไปได้ไหม
ได้ไหมคะปิดขึ้นไปให้ปิดจมูกอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยแบบเนี้ยมันแพร่เชื้อค่ะคุณลุง
คุณลุงไม่ปิดไม่เป็นไรหนูถ่ายวีดีโอไว้คุณลุงอยากดัง
หนูจัดให้เลย อ่าโอเค เพราะหนูถือว่าหนูบอกแล้ว
หนูถือว่าคุณลุงอนุญาตแล้วนะเมื่อกี้หนูถือหนูถือว่าหนูบอกคุณลุงแล้ว
คุณลุงอนุญาตแล้วนะ เพราะว่าแพร่เชื้อเนี่ยผู้โดยสารเห็นกันหมดเลย
แพร่เชื้อแต่หนูจัดให้เลยอยากดังเนี่ยโควิดเขาขึ้นกันเป็นเก้าพันหมื่นนึง
คุณลุงไม่รู้สึกอะไรเลย รบกวนด้วยนะคะคุณพ่อใครรบกวนหน่อยนะคะ
หนูรบกวนหน่อยนะที่เห็นคลิปนะคะ อ่า คือทาง กระเป๋ารถเมย์เนี่ย
ผู้หญิงคนนี้ค่ะเขาก็พยายามพูดคุยแล้วแหละอืม
สุดท้ายก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วจริงจริงก็ต้องถ่ายคลิปเอาไว้เนี่ยค่ะ
ก็พยายามจะใช้เขาเรียกว่ามาตรการทางสังคม
ในการที่จะบอกให้คุณลุงเขาใส่หน้ากากอนามัยนะฮะ
จากภาพที่เห็นเนี่ยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นนะครับ
บนรถโดยสารประจำทางสายห้าสิบสามเทเวศรอบเมือง
ภาพเหตุการณ์เนี้ยถูกถ่ายเอาไว้ได้นะครับคือทางกระเป๋ารถเมย
ผู้หญิงเนี่ยเขาพูดเตือนแล้วเตือนอีกแต่คุณลุงแกก็ไม่ยอมทำเขา
ผมไม่ชัวร์จริงนะว่าคุณลุงแกมีหน้ากากอนามัยไหม
บอกว่ามีบางทีก็ปิดแต่ปิดไม่สนิทบางทีก็ถอดออกเลยแบบนี้ค่ะ
อ้าวเนี่ยครับสุดท้าย ก็เป็นอย่างภาพที่เห็น ก็คือต้องถ่ายคลิปอะ
เหมือนกับให้สังคมช่วยตรวจสอบช่วยเป็นเรื่องเป็นราวนี่แหละ
อย่างที่คุณชนะบอกนะคะ คือกระเป๋ารถเมย์คนนี้สังเกตฟังน้ำเสียง
แล้วก็เนื้อหาที่เขาพูดเขาพยายามพูดด้วยถ้อยคำที่สุภาพนะ
แต่ลุงก็ยังไม่ยอมใส่หน้ากากอนามัยนะคะ
จากเหตุการณ์นี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคุณลุงคนนี้ไปฉีดวัคซีนมาหรือยัง
อืมถ้าฉีดแล้ว คุณลุงอาจจะเข้าใจว่าถอดหน้ากากได้หรือเปล่า
อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะแต่ว่ายังไงก็ตามก็ยังมีกฎหมายอยู่ไหม
ใช่ ก็ต้องให้เราใส่หน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง ถูกต้อง
ยิ่งเดี๋ยวนี้เขายิ่งให้คนในบ้านใส่ด้วยซ้ำไป
เพราะฉะนั้นต้องถือปฏิบัติด้วยนะคะครับอ่าเนี่ยฮะ
เอามาให้ดูแบบนี้ก็อยากจะให้หลายคนนะครับให้ความร่วมมือในเรื่องนี้นะครับ
หลักใหญ่ใจความเลยถ้าออกไปข้างนอกเนี่ยยังไงซะ
ใส่หน้ากากอนามัยนะครับ คือกันทั้งตัวเราติดและกันทั้ง
เราจะไปแพร่ให้คนอื่นด้วยทีเขาทีเราเอาใจใส่มาซึ่งกันและกันนะคะ
กับช้างพลายบุญช่วยนี่เป็นช้างช้างเจ้าถิ่นป่าละอู
ที่เคยเป็นข่าวโด่งดังไม่ใช่เฉพาะในไทยนะ ทั้งโลกอะค่ะ
นี้ทั่วโลกแล้วแล้วมาอีกแล้วคราวนี้พังพังครัวอีกปะเนี่ยไปดูสิครับ
ยังไงเนี่ย มาแต่วันเลย

อะไรเนี่ยโหกินอาหารแมว

ไปยังไงนี่ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวหักเดี๋ยวหัก
ค่อยค่อยค่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลังน้ำหักมาเปล่า

ดีอยู่อย่างหนึ่งยังคุยกัน รู้เรื่องเอามาแล

ลายบุญช่วยนะครับช้างป่าเจ้าถิ่นป่าละอูจังหวัดประจวบคิริขัน

ที่ศูนย์ข้อมูลอนุรักษ์ช้างป่าแก่งกระจาน
ที่เขามาทำงานอยู่ที่ป่าละอูนานเกือบยี่สิบปีแล้วก็คือคุ้นเคยรู้จักกับพลายบุญช่วยเป็นอย่างดี
ก็พอจะสื่อสารได้แหละเพราะว่าพายบุญช่วยชอบเดินมาที่ศูนย์ข้อมูลแล้วหาอาหารกิน
คือมาตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะสองครั้งแล้วแล้วมาเนี่ยมากินอาหารแมว
คือเอาจริงทำไมติดใจจังเลยเหรอเออทำไมชอบกินอาหารแมวล่ะ
ตัวตัวเองก็ตัวใหญ่นะ เออแล้วสรุปพายบุญช่วยทุกวันนี้ไม่ร้องแป้นแป้นแล้วนะ
ร้องเมียว เออร้องเป็นแมวแล้ว อะเนี่ยฮะคุณชิสาอย่างในคลิปที่เห็นเนี่ย โอ้โห
โอ้โหเขาบอกว่า ต้องพิจารณาก่อนตอนแรกแล้วก็เห็นแล้วว่า พลายบุญช่วย พอคุยรู้เรื่อง
ค่ะดูแล้วก็อาการเป็นมิตรอยู่คือเห็นไหมหางก็แกว่งอะเหมือนเหมือนคุ้นเคยเหมือนเชื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นช้างที่มีความคุ้นเคยกับบ้านเรากับคนที่เขาอยู่ตรงนั้นมาก
ผมว่าไม่น่าจะเป็นช้างป่าแล้ว ช้างบ้านแล้วล่ะ ช้างบ้านช้างเลี้ยงไปแล้วล่ะ เออเป็นช้างบ้านเถอะ
บ่อยเหลือเกินแถมกินอาหารแมวอีกโอ้โหอะนอกจากช้า
คุณผู้ชมช้างนี่ไม่เท่าไหร่ฟังจนชินจราเข้เหรอคะ โอ้ยตกใจ
แค่พูดชื่อก็ตกใจแล้วแล้วถ้าจราเข้คลอดล่ะคะจะตกใจขนาดใด

มาเป็นฟองแล้วเคาะป๊อกดึงออกมาตั้งชื่อให้ด้วยนะคุณชนะ
ชื่อว่าชื่อน้องจิ้นหรือในวงการเรียกน้องจีนี่ก็ได้
นี่ เล่าให้ฟังแบบนี้เป็นความรู้นะตามปกติแล้วเนี่ยจราเข้จะออกไข่ปีละสามครั้ง
ฟักตามธรรมชาติโอกาสรอดเนี่ยห้าสิบ ห้าสิบ ครึ่งครึ่งเลยนะแต่ถ้ามนุษย์อย่างเราช่วยฟักให้ก็คือกระเทาะเปลือกออกมาแบบเนี้ยโอ้ครึ่งเดียวเอง
มันก็จะมีโอกาสรอดสูงมากขึ้นคือเรื่องของเรื่องนะครับหลังจากแม่จราเข้ผสมพันธ์แล้วออกไข่
ต้องออกไข่แล้วก็จะเก็บไข่จราเข้เอาไว้ในห้องควบคุมอุณหภูมิ สองถึงสาม เดือนเลยนะ
พอถึงเวลาก็ใช้อุปกรณ์กระเทาะเปลือก เคาะเปลือกออกมาจระเข้น้อยมันก็โผล่ออกมาแบบนี้
อ่า อะเนี่ยได้ดูกันหน่อยแล้วกันเป็นภาพหาดูยากผมว่า
สายสะดือเหมือนทำคลอดเด็กเลยนะ แล้วดูดูดูดูมัน ตัวเล็กๆอย่างนี้ก็ดูน่ารักเดี๋ยวก่อน ลืมภาพจระเข้ดุๆไปเลยอะค่ะ นะเด็กๆมันก็ดู
คุณผู้ชมฮะช่วงนี้เดี๋ยวเราจะพักกันครู่เดียวนะครับช่วงหน้าเดี๋ยวจะให้ไปดูกันหน่อยแล้วกันนะครับ
เรื่องของเรื่องเนี่ยสองคนนี้เขาทำอะไรกันไม่รู้ไปอย่างนั้น อุ้ยตกใจ
อยากรู้คำตอบมาตามต่อกันแบบชัดได้คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมากับคู่กัดสะบัดข่าวกันต่อช่วงนี้จะไปพูดคุยกันถึงเรื่องของการตรวจภายใน
เป็นการตรวจสุขภาพสตรีค่ะคุณชนะคุยได้เหรอก็ได้เป็นความรู้
ไปดูคุณแม่สองท่านนี้มีวิธีการเตรียมพร้อมก่อนไปตรวจภายในยังไงค่ะ
จะพากันไปตรวจตรวจภายใน
ฉีดน้ำหอม โอ้ย เอก็
คงกลัวว่าจะไปสร้างความรบกวนหรือรำคาญคุณหมอผู้ตรวจ
ผมผมไม่กล้าพูดเลยคุณชิสาคุณเล่าเลย ก็เลยฉีดน้ำหอมปะพรมไปนิดนึง
ไม่ต้องทำขนาดนั้น โอ้โหเห็นภาพชัดเจนเออทำสนุกสนานมั้ง
ถ้าชีวิตจริงไม่ต้องนะคะก็อาบน้ำแต่งตัวปกตินี่แหละพอแล้ว
แต่ตรวจภายในเป็นสิ่งดีบางคนกลัวบางคนไม่กล้าตรวจ

ผมก็ไม่ลากันไปด้วยคลิปนี้
เขาบอกว่าน่ารักจริงกับลีลาในการออกกำลังกาย
ของพ่อบ้านใจกล้ากับแม่บ้านจอมพลัง

สวัสดีครับ
โอ้